ไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่เยาวราชกันหน่อยค่ะ

ใช่แล้วเนี่ยค่ะเหตุเพลิงไหม้นี้มันเกิดขึ้นที่อาคารเก็บเสื้อผ้าเครื่องเขียนในซอยมังกรค่ะ
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนด้วยนะคะเป็นผู้ชายถูกไฟลวก

เขาบอกว่าต้นเพลิงเกิดจากชั้นสองค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและกู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึง
ระดมฉีดน้ำดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้อาคารเจริญศุกร์ในซอยมังกรถนนเยาวราช
แล้วก็ต้องลากหัวฉีดเข้าไปควบคุมเพลิงภายในตัวอาคารด้วยนะคะ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ชุดดับเพลิงที่อยู่ภายในตัวอาคารจะต้องถอนกำลังออกจากตัวอาคาร
เพราะว่าไฟมันไหม้จนอาคารเริ่มมีรอยแตกร้าวแล้วค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้น้ำนี่แหละควบคุมเพลิงคือฉีดเลี้ยงอยู่อย่างเงี้ย
ชั่วโมงกว่าค่ะเพลิงถึงสงบลง
ตรวจสอบไปก็เจอผู้บาดเจ็บหนึ่งคนนะคะเป็นผู้ชายทราบชื่อก็คือนายมงคลวุฒิธนากุลอายุสามสิบสามปี
ถูกไฟลวกที่หลังเจ้าหน้าที่ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลกลางไปแล้ว
ที่เกิดเหตุค่ะเป็นลักษณะของอาคารพาณิชย์ห้าชั้นปลูกติดกันหลายคูหาเลย
และเจ้าหน้าที่เนี่ยพบแสงเพลิงและกลุ่มควันสีดำจำนวนมากพุ่งออกมาจากชั้นที่หนึ่งของอาคาร
ซึ่งประกอบกิจการเป็นสถานที่เก็บเสื้อผ้าแฟชั่นของเล่นเด็กแล้วก็อุปกรณ์เครื่องเขียนค่ะ
ส่วนทางด้านของพันตำรวจเอกโชคชัยคณะเจริญผู้กำกับการสนจักรวรรดิบอกว่า
จากการตรวจสอบพบว่าอาคารพาณิชย์ต้นเพลิงเนี่ยเปิดเป็นที่พักอาศัยค่ะ
บริเวณชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสอง ส่วนชั้นที่สามถึงชั้นที่ห้าเนี่ยเขาเปิดเป็นที่เก็บของสินค้าต่างๆ
มีนางฉันธนาวุฒิธนากุลอายุ สี่สิบ ปีเป็นเจ้าของ แต่ว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้อยู่ในอาคารนะคะ
มีเพียงนายมงคลวุฒิธนากุลอายุ สามสิบสาม ปี น้องชายของนางฉันทนาเนี่ยพักผ่อนอยู่
จากการสอบสวนนายมงคลเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุกำลังนั่งพักผ่อนจัดของอยู่ที่ชั้นสาม
ก่อนจะได้กลิ่นเหม็นไหม้จากชั้นที่สองลอยขึ้นมาจึงรีบวิ่งลงมาดู
แต่ก็พบว่าเพลิงเนี่ยลุกไหม้อย่างหนักจึงตัดสินใจวิ่งหนีออกมาเพื่อเอาชีวิตรอด
ก็เลยทำให้ถูกไฟไหม้ด้านหลังได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาด้วยค่ะ
หลังจากนี้นะคะก็จะต้องมีการประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานและวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยมาตรวจสอบจุดเกิดเหตุด้วย
แล้วก็พยานแวดล้อมที่เห็นเหตุการณ์รวมถึงผู้บาดเจ็บที่ถูกเพลิงไหม้
มาสอบปากคำอย่างละเอียดด้วย
เพราะว่าสาเหตุตอนนี้เนี่ยยังสรุปไม่ได้นะคะ
ต้องรอผลการตรวจสอบตัวอาคารแล้วก็การสอบปากคำทั้งหมดก่อน
ถึงจะสามารถสรุปได้ว่าตกลงแล้ว
ไฟที่มันไหม้เนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่